เรื่องที่คนยังเกาะติดคนยังสนใจเป็นสถานการณ์ระดับโลก
คือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพัน
คือเมื่อตอนเที่ยงคุณทัศนัยดิฉันก็อัปเดตยอดไป
ตอนเที่ยงยังอัปเดตว่าคนที่ติดเชื้อในประเทศไทยเนี่ย
มีทั้งหมด แปด ราย อ่า ตอนนี้เพิ่มแล้ว
แต่ทีนี้ตอนนี้สิ่งที่เพิ่มแล้วคือรอทางสาธารณสุขยืนยันว่า
ที่บอกว่ามีผู้ติดเชื้อหกรายเนี่ยห้องแล็บผลข้อมูลมันออกมาเป็นยังไง
ปรากฏว่าช่วงบ่ายสรุปยืนยันแล้วนะคะ
เพิ่มมาเป็นสิบสี่รายนะฮะอันนี้เป็นผู้ป่วยในประเทศไทย
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนจีนที่เดินทางมาอยู่ในประเทศไทย

ซึ่งตัวเลขนี้ยืนยันแล้วจากทางด้านของกระทรวงสาธารณสุข
รวมทั้งเรื่องของการอบพยพพลเมืองต่างออกมาจากอู่ฮั่นเอง
หลายประเทศยังเอาออกมาไม่ได้
ยังอยู่ระหว่างการประสานกับทางการจีนอยู่รวมทั้งของไทยด้วยนะ
คือแม้จะมีข่าวมาว่าคืนนี้ญี่ปุ่นเตรียมจะอบพยพ
เกาหลีใต้เตรียมจะอบพยพ
แต่ทางด้านบ้านเราก็ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีประเทศไหนเลย
ที่จะเอาเครื่องบินไปลงแล้วก็อบพยพคนมาได้
มาเริ่มอัปเดตที่เรื่องของจำนวนของผู้ป่วยในไทยกันก่อนนะครับ
แพทย์สุขุมกาญจนพิมายประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
แถลงพบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบ
จากหกรายเพิ่มขึ้น
โดยเป็นชาวจีนทั้งหมดห้า ในหกรายเป็นคนในครอบครัวเดียวกันมาจากหูเป่ย
ขณะที่อีกหนึ่งรายเดินทางมาจากชงชิ่ง
ซึ่งผู้ป่วยที่พบในกลุ่มนี้อายุ หกถึงหกสิบ ปี
ผลตรวจเชื้อตรวจถึงสองครั้งพบมีค่าบวก
ตอนนี้ทั้งหมดอยู่ที่สถาบันบำราชนราดูลรักษาตัวอยู่อยู่ในห้องปลอดเชื้อนะครับ
ซึ่งผู้ป่วยทั้งหกรายนะฮะก็เพิ่มขึ้นซึ่งล่าสุดก็ส่งผลให้ผู้ป่วยในไทย
จำนวนเพิ่มขึ้นเป็นสิบสี่ราย นะรักษาจนหายกลับบ้านไปแล้วห้ารายคุณผู้ชม
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะฮะเปิดเผยภายหลังการประชุมครม.นะฮะ
วันนี้วันอังคารก็มีการประชุมคอรมอล
บอกว่าเนี่ยนะก็มีการตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาไวรัสโคโรนาแล้วนะ
ให้ทางด้านของท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้นเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้
และท่านก็ย้ำว่าคนไทยขอให้คนไทยทุกคนมั่นใจ
เพราะไทยเราเคยมีประสบการณ์เรื่องของการควบคุมโรคซามาแล้วคงจำได้
มีไข้หวัดโรคซากับไข้หวัดนกมาก่อน
เราเคยแบบมีโรคระบาดแบบนี้มาก่อนเรารับมือได้
ส่วนกรณีการอบพยพคนไทยกลับจากอูฮันยืนยันขนาดนี้
รัฐบาลมีแผนจะนำกลับมาถ้าทางการจีนเปิด อนุญาต
เราก็สามารถนำเครื่องบินไปลงแล้วก็รับคนไทยกลับมาได้ ใช่

นายกก็บอกนะจริงเรื่องเครื่องบงเครื่องบินอะไร
ไทยเราพร้อมแล้วแต่เราก็ต้องรอสัญญาณจากจีนเหมือนกัน

คือก็ไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วย

ยืนยันตอนนี้ยังไม่มีประเทศใดสามารถรับพลเมืองกลับมาได้เลย
คือเมื่อวานมีข่าวว่าโอ้ยหลายชาติเริ่มเอากลับมาแล้ว
ใช่เพราะว่าอย่างวันนี้เองก็มีข่าวเหมือนกันคุณทัศนัย
ว่าคืนนี้ญี่ปุ่นเตรียมที่จะบินแล้ว
จะเอาเครื่องบินไปลงรับคนญี่ปุ่นกลับมา
มีข่าวว่าเกาหลีใต้ก็เตรียมเครื่องที่จะไปรับคนกลับมาแล้วเหมือนกัน
สรุปคือยังนะยังไม่มีประเทศใดเร่งรัดขอรับคนกลับ
จากว่าทุกฝ่ายต้องให้ความร่วมมือกับทางการจีน

คือไม่อยากให้คนที่อยู่ในนั้นออกมา
เดี๋ยวต้องขอตรวจก่อนว่าติดเชื้อหรือเปล่า

ที่สุดนั่นเองนะครับ ทางด้านนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี

จากปัญหาเรื่องของหน้ากากอนามัยขาดแคลน
ก็มีการสั่งให้กรมการค้าภายใน

คนไทยก็ต้องการคนจีนมาเที่ยวก็ซื้อ

ผู้ประกอบการที่เป็นผู้ผลิตหน้ากากอนามัยเนี่ย

หามรือกันให้เร่งผลิตออกมา

ซึ่งคาดว่าน่าจะเพียงพอความต้องการ
ของประชาชนรวมทั้งคนจีนเอง

ผลิตหน้ากากอนามัยรายใหญ่ของประเทศเลย

คนจีนมากวาดไปหมดเป็นล้านล้านชิ้นเลยค่ะ
มาถึงไทยให้คนไทยได้ใช้
แต่คือสำหรับหน้ากากที่ใช้

อันนี้คือป้องกันได้ดีกว่า

คือมันคนละคนละการใช้สอย

แต่คนก็ไปกว้านซื้อนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดู

มันก็มีข่าวออกมาเยอะนะว่าโอ้โห
มันทำให้ดูสิกลายเป็นเมืองซอมบี้

แล้วพวกเชลล์เชลล์ร้านค้าต่าง

เป็นภาพที่ชาวอเมริกันเป็นคุณครู
ภาษาอังกฤษที่อยู่ในอู่ฮั่น

เมื่อกี้เนี่ยบริเวณโดยรอบ

คือคนอยู่ในบ้านกันหมดนะคะ
แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิ

จะอดตายไหมจะมีอาหารกินไหม
ซึ่งอาหารข้างในซุปเปอร์เนี่ยนะ

ผู้ประกอบการเองนะคะที่จะขายอาหาร

เนี่ยก็ยังพอมีอาหาร
มันก็มีผลมงผลไม้อะนะใช่

เรื่องของการเปิดเรียนของที่จีน

ทางการจีนเองเนี่ยเขามีการประกาศเลื่อน

ส่วนรถไฟของจีนเขาก็มีการประกาศ
ยกเลิกรถไฟเป็นร้อยเที่ยว

ว่าชาวอู่ฮั่นห้าล้านกว่าคน

ก่อนที่จะมีการประกาศปิดเมือง
เขาประกาศปิดแบบกระทันหันเหมือนกันนะ

วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม

คนเขาก็รีบจองตัวแล้วก็เดินทาง
อย่างส่วนหนึ่งที่เดินทางมาที่ไทยเรา

ไม่รู้ไงว่าจำนวนนี้จะมีผู้ติดเชื้อ

มันแพร่เชื้อได้มันแตกต่างจากซา

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ได้รวบรวม

ณตอนนี้เนี่ยนะคะหน้าจอคุณผู้ชม

รวมแล้วสี่พันหกร้อยสิบสี่ ราย

มีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยหกศพ

ในไทยก็เพิ่มเติมขึ้นด้วยนะคะ

ขออภัยค่ะเพิ่มอีกหก

ติดเชื้อมากเป็นอันดับสองรองจากจีน

ใช่ค่ะเพราะว่าก็มีหลายประเทศอย่าง

รายแรกในประเทศเช่นเดียวกัน ใช่

ของประเทศต่างอย่างเกาหลีใต้เอง

เป็นเครื่องบินเหมาลำฉุกเฉิน
อพยพพลเมือง โดยในวันนี้นายมุนแจอินประธานาธิบดีเกาหลีใต้เนี่ย
ลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลที่รักษาผู้ติดเชื้อไวรัส
แล้วก็แสดงให้เห็นถึงเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัย
ส่วนกรุงโซลของเกาหลีก็มีการทำความสะอาดตามสถานีรถไฟ
ฆ่าเชื้อโรคตามจุดที่มีการขายตั๋วโดยสาร
แล้วก็พวกราวจับ คืออันนี้มันต้องทำความสะอาดนะ
เพราะว่าบางทีคนที่เขามีเชื้อเขาฮัชเชยมา
แล้วพวกน้ำลายพวกสารคัดหลังต่างมันติดมือมันเปื้อนมือ
แล้วเราไปจับต่อนะ ไปจับต่อ ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้
ญี่ปุ่นเองเขาก็เตรียมส่งเครื่องบินที่สามารถรองรับผู้โดยสาร
ประมาณสักสองร้อยคนเข้าไปรับคนญี่ปุ่นในอู่ฮั่น
เห็นมีรายงานว่าช่วงเช้าวันพรุ่งนี้เนี่ยญี่ปุ่นเขาจะเตรียมบินไปรับ
ระบุด้วยนะว่ามีพลเมืองญี่ปุ่น
เขาแจ้งความประสงค์จะเดินทางออกจากอู่ฮั่นหกร้อยห้าสิบราย
ก็เหมือนกันกับสหรัฐเลยค่ะ สหรัฐก็เตรียมที่จะอพยพพลเมือง
ในวันพรุ่งนี้เหมือนกันออสเตรเลียมีการหารือ
เกี่ยวกับแนวทางการช่วยเหลือชาวออสเตรเลียในเมืองอูฮันต่อไป
แต่อย่างที่บอกไทยเราไม่ใช่ไม่ทำอะไรไทยเราก็เตรียมพร้อมอยู่
รอสัญญาณจากจีนจีนให้เข้าไปเมื่อไหร่เราก็พร้อมที่จะไปรับคนไทยกลับมา
ล่าสุดวันนี้ก็มีการทำที่การบินไทยบนเครื่องบินของสายการบินไทย
ก็ต้องมีการเอาน้ำยาไปพ่นฆ่าเชื้อเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วย
หลายที่เลยค่ะคุณผู้ชมตามห้างในหัวเมืองสยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่ไอคอนสยาม
คือเขารู้ไงว่านักท่องเที่ยวชาวจีนไปในห้างต่างเหล่านี้เยอะ

ต้องเช็ดราวบันไดเลื่อนเช็ดปุ่มกดลิฟต์มากขึ้นเป็นพิเศษ
เราเองก็เตรียมพร้อมหน้ากากอนามัยใส่ไว้ซะ นะย้ำว่าเอาสีขาว เอาไว้ข้างในสีเขียวไว้ข้างนอก
อันนี้คือถูกต้องนะอย่าเอาสีเขียวไว้ข้างในนะ
คือต้องบอกว่าอันนี้จริงมันเป็นเป้าประสงค์ของการผลิตหน้ากากอนามัย
คือให้เอาด้านสีเขียวสีฟ้าออกด้านนอก